ให้คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดคนร้ายเนี่ยอุกอาจจริงนะฮะ
บุกมาที่บ้านของเจ้าของปั๊มน้ำมันนะฮะ
เพื่อจะชิงทรัพย์ปรากฏว่าไปจ๊ะเอกับเจ้าของบ้านพอดี
คนร้ายคว้าอะไรรู้ไหมคุณคว้าอิดเนี่ยนะฮะ
ทุบหัวเจ้าของบ้านคุณผู้ชมมาดูวงจรปิดให้เห็นภาพกันนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะผู้ก่อเหตุฮะย่องมาในความมืด
ยังอยู่นอกตัวบ้านอยู่นะครับแต่ว่าเข้ามาภายในรั้วรอบขอบชิดแล้ว
ประชิดบ้านคอยส่องดูนะว่าในบ้านจะมีใครเดินไปเดินมา
หรือว่าหลับกันหรือยังนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
คุณมันแค่หัวค่ำเองทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ
ที่บ้านหลังนี้ในตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
คนร้ายเป็นชายฮะสวมผ้าปิดบังใบหน้าสูงสักประมาณ๑๗๐เซนติเมตร
อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีด้อมๆมองๆอยู่ตรงหน้าต่าง
อยู่ตรงประตูปีนเนี่ยนะครับสำรวจรอบบ้านนะฮะ
แล้วก็รอบปั๊มน้ำมันด้วยเพราะเป็นบ้านที่ติดกับปั๊มน้ำมัน
คุณดูเดินทีนี้ครับเจ้าของบ้านเดินมาพอดี
เจ้าของบ้านก็คือคุณลุงองค์อาจบัวสาลีอายุหกสิบสี่ปี
เดินมาเห็นคนร้ายคนร้ายนะฮะเดินเข้ามาใช้มือล็อกคอ
นายองค์อาจเจ้าของบ้านจากนั้นคว้าอะไรได้คว้าเลยคุณ
ควายเนี่ยคุณมันเรียกว่าเศษอิดคอนกรีตใช่ไหม
เอาไปทุบหัวเจ้าของบ้านเลยฮะเลือดไหลอาบเลยนะครับ
เพราะว่าเจ้าของบ้านเองก็ต้องต่อสู้ขัดขืนแล้วฮะ
คนร้ายชิงกระเป๋าสะพายใส่เงินที่ได้จากการขายน้ำมันเป็นเงินสด
หนึ่งหมื่นกว่าบาทวิ่งหลบหนีไปนะครับ
ตามไปมันก็ใส่โป๊กหนึ่งก้อน ก้อนหิน เอายังใส่ กาวาใหญ่ไปเลย กาวาใหญ่ สี่ขีดเกือบ เกือบ สี่ขีดเกือบไป โลนึงน่ะ
ก้อนหินน่ะ เออ อ่า

มันถีบจะล่ม อืม เราจะไหน

มันแย่งกระเป๋าไปเลย เออ
โอ้โหนี่แหละฮะมันทั้งถีบมันทั้งโป๊กเลยคุณ
เออนะฮะทั้งโจรเนี่ยฮะแล้วก็เจ้าของปั๊มน้ำมันเนี่ย

เรื่องนี้ตำรวจสพบัวใหญ่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุในช่วงเช้านะฮะ
สันนิษฐานว่าคนร้ายเข้ามาดูลาดเหลาหลายวันแล้วนะคุณ
เห็นว่านายองค์อาจเป็นเจ้าของปั๊มน้ำเงิน
เปิดขายอยู่เจ้าเดียวภายในหมู่บ้าน

ใช่ฮะก็เลยถือโอกาสจะเข้ามาชิงทรัพย์นะครับ
ตอนนี้ตำรวจเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี
เพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
เพราะเหตุการณ์นี้เกิดผ่านมาเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ทางเจ้าของปั๊มแล้วก็ชาวบ้านเขายังภาวะอยู่
อยากให้ตำรวจทำงานจับคนร้ายให้ได้เร็วนะครับ